พวกหนูอะค่ะนั่งทำงานเคลียร์งานกันอยู่นะคะ ค่ะ
เนี่ยเหมือนคุณอาม่าเขาอะนั่งอยู่ข้างหลัง
แบบดังลั่นโรงเรียนในณจุดณจุดจุดนั้นเลยอะค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็หันไปด่าผู้ปกครองข้างๆด้วยคือผู้ปกครองข้างๆเนี่ยเขาแบบเอามือปิดหูเพราะว่าเขามีเด็กเล็กๆอยู่อะค่ะที่เห็นในคลิปเนาะ

อยู่ ทีนี้เขาก็แบบบอกให้ลูกแบบเออเขยิบมาอะไรอย่างงี้ทีนี้อาม่าเขาเห็นมั้งเขาเลยไม่พอใจเขาตะโกนด่าตรงนั้นเลยค่ะ
ตะโกนด่าด้วยความตอนนั้นคือหนูแบบหงุดหงิดมากคือว่าทำไมเขาถึงต้องใช้คำหยาบหรืออะไรแบบนั้นกับเด็ก
แบบนั้นนะคะหนูก็เลยหันไปบอกว่าอันนี้เดี๋ยวเปิดซาวที่หนูพูดไปเลยค่ะเขาแบบ
เอ่อคุณป้าคะที่นี่สถานศึกษาเนาะถ้าจะใช้คำพูดหรือเสียงอะไรแบบนี้รบกวนย้ายไปข้างนอกนิดนึงค่ะหนูพูดไปแบบนี้ ค่ะ
เขามาหาว่าหนูอะ เรื่องของเขาเขาด่าเขาตะโกนด่าหนู มึงอย่ามาเรื่องของกูเขาพูดแบบนี้เลย
อ่า ทีนี้เขาก็ด่าคนรอบข้างค่ะหนูก็จำไม่ได้หมดเขาก็ด่าด่าด่าด่าด่าทีนี้เขาก็พานมาหาหนู
พูดไปคำนี้ปุ๊บ เขาโกรธแล้วเขาด่าหนูอ่าแล้วก็เห็นในคลิปเหมือนในคลิปเลยที่เขาบอกว่า อีและอีนางนี่ด่ากูสัสเขาตบหน้าหนูแล้วคือ ตอนนั้นมันเหมือนเป็นปฏิกิริยา reflection นะพี่ มันก็ต้องแบบ อืม อืมค่ะ

ด้วยความแบบโมโหอารมณ์ร้อน
นั่นเลย แล้วเหมือนแบบว่าคือคุณแม่หนูก็เข้าไปด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอามันให้ตายจะเอามันเข้าคุกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
คือโรงเรียนอะ save ตัวหนูเขาให้หนูขึ้นไปอยู่บนตึกก่อนเพราะว่าถ้าลงมาข้างล่างเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมีปัญหาแน่นอน
เขาเลยไม่เปิดโอกาสให้หนูได้คุยกับอาม่าหรือคุยกับลูกชายเขาหรือญาติเขาอะไรเลยค่ะ
ก็อันนี้คุณแม่หนูไปคุยกับทางโรงเรียนแล้วเขาแนะนำมาว่าหยุดดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้
คือเขาไม่ได้เป็นการทำโทษค่ะคือเขาให้แบบมาเยียวยาจิตใจหนูจริงๆเขาก็เป็นความแบบห่วงความปลอดภัยหรืออะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แล้วกับอาม่านี่คือหลังจากเกิดเหตุนี่เราได้พูดคุยอะไรกันเบื้องต้นหรือยังได้ติดต่อกันบ้างหรือยัง
คือด้วยความที่แบบ เสียใจที่แบบไปทำอย่างนั้นหนูก็เลยโทรไปหาอาม่า โทรไปเองส่วนตัว อืม
ก็มีการพูดคุยกันหนูก็ขอโทษขอโทษขอโทษอาม่าว่าแบบที่ทำแบบนี้แบบนั้นไปอะไรอย่างนี้

อาม่าเขาก็บอกว่าทีหลังจำไว้เป็นบทเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะหนูก็ตามนั้นค่ะก็ไม่ได้ อืม
ก็เดี๋ยวมีการมาอีกทีค่ะมีการพูดคุยกันอีกทีแน่นอนค่ะ อ๋อ
หนูก็อยากแบบขอโทษที่อารมณ์ร้อนเกินไปแล้วก็ทำให้ถึงเกิดขั้นนี้ขึ้นใช้ความรุนแรงค่ะ
ใช้เหตุผลคุยกันดีกว่า ไม่ควรใช้กำลังในการพูดคุยค่ะ
เรามาแลกเปลี่ยนเหตุผลคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่าค่ะมันจะจบไปได้สวยกว่าแบบนี้ค่ะ